แต่อีกหนึ่งเมนูที่อยากจะแนะนำในช่วงนี้คืออันนี้หาทานได้ทุกฤดูเลย
เพราะมันคือเมนูหมูกรอบหมูกรอบที่มันกรอบนอก
นุ่มในไร้มันเพราะย่างในเตาถ่านค่ะ
ไปกินกันดีกว่า โอ้ โห ไม่อยากจะบรรยายอยากให้ฟังเสียงสับอะจริงๆ เวลาสับหมูกรอบ กรอบ ไม่กรอบ ให้ฟัง ตรงเสียงแบบสับสับ สับ สับสับ นึกออกไหมแล้วคุณดูนะ คือมันจะต้องมีความแบบ หอมกลิ่นเตาถ่าน อะนี่ เออเออ เฮ้ย โอ ย นี่ ค่ะเดี๋ยวต่อ ไปก็จะ เราก็ จะสับใส่กล่องให้ลูกค้านะครับเวลาที่ลูกค้าจะ มารับเราก็ จะสับขออนุญาตเดี๋ยวนิดนึงใช่ใช่ ใช่ นี่ อุ้ยสับนิ้ว อ๋อเหรอ้ เออ ไม่ ยังไม่ พลาด เดี๋ยวจะ สับคุณนี่แหละค่ะคุณค่ะเป็นไงน่า ทานไหมคุณ บอกแล้วต้องฟังเสียงแบบหมูกรอบตอนสับอะนี่คือหมูกรอบย่างอุ้ย ครับ
เตาถ่านสุพรรณบุรีหมูกรอบที่คนรักหมูกรอบไม่ควรพลาดเพราะว่าของเขาดีจริงเป็นหมู
กรอบที่อร่อยเด็ดไม่เหมือนที่ไหน
เพราะเขาบอกเลยว่าของเขาเนี่ยกรอบนอกใช่ไหม
นุ่มในสุกได้แบบไร้น้ำมัน
เดี๋ยวเรา ต้องไปชั่ง อีกทีนึง ลูกค้าติดอกติดใจกันไปทุกราย

กินแบบเปล่าไม่มีข้าวก็ดี
แต่เวลากินต้องจิ้มอะไรรู้ไหมคะ
จิ้มอะไรน้ำจิ้มซีฟู้ดของทางร้าน
เขาบอกเลยว่าน้ำจิ้มของเขา แซ่บ ซีด อร่อยแบบไม่มีอะไรกั้นอันนี้เราก็จะทาน คู่กับตัว นี้ครับ
นี่น้ำจิ้มซีฟู้ดนะไม่ได้จิ้มน้ำจิ้มหวานอะไรนะ
เจ้าของหมูกรอบย่างเตาถ่านสุพรรณบุรีสูตรเด็ดคนนี้คือ

บ้านอยู่ในพื้นที่หมู่สี่ตำบลสามชุกอำเภอสามชุก
คุณอุดรบอกว่าหมูกรอบของเขาเนี่ยนะ
ความอร่อยได้มาจากความพิถีพิถันในทุกขั้นตอนของการทำ
เริ่มตั้งแต่การนำหมูสามชั้นมาหั่นก่อนใช่ไหมคะเนี่ยค่ะ
หมูสามชั้นมาหั่นแล้วก็หมักหมูอันนี้สำคัญเหมือนกันนะ
รสชาติความอร่อยอยู่ที่การหมักหมูด้วยนะ
แล้วทีเด็ดจะต้องเจาะหนังหมู
เจาะหนังหมูแล้วยังไงรู้ไหม
ใส่น้ำส้มสายชูเหมือนทาน้ำส้มสายชูลงไป
หลังจากนั้นก็นำลงไปย่างในเตาถ่านจ้า
การย่างแต่ละครั้งนี่ต้องมีเวลานะ
ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมง
เพราะมันจะทำให้หมูสุกและกรอบนอกนุ่มใน
หอมน่ารับประทานพอดิบพอดีนี่

ซึ่งทั้งหมดนี้เขาบอกมันเป็นสูตรเฉพาะของทางร้าน

แต่อย่างที่บอกแหละว่าทำเองมันยากไปซื้อทานดีกว่า
ใครอยากจะไปลิ้มลองความอร่อยต้องออเดอร์นะคะ
เพราะว่าตอนนี้เขาไม่มีหน้าร้าน
เขาขายแบบทางออนไลน์คุณคิดเอาดิ
กิโลกรัมหนึ่งสี่ร้อยห้าสิบบาทนะ

เขามีพวกเมนูซี่โครงหมูย่างเป็นสูตรเฉพาะของทางร้านด้วย
อันนี้ก็มีราคากิโลกรัมละสามร้อยแปดสิบ
แนะนำว่าให้สั่งจองล่วงหน้าหนึ่งวัน
เลือกได้ว่าจะมารับถึงที่หรือว่าจะให้จัดส่งทางปรายศนีย์
ฟังก่อนจัดส่งทางปรายศนีย์จริง
แล้วคุณไม่ต้องกลัวว่ามันจะเน่าเสีย

นี่วิธีการแพ็คของเขาคือซิลถุงศูนยากาศให้อย่างดี
เขาการันตีว่าสามารถเก็บไว้ในอุณหภูมิปกติได้ สี่ถึงห้า วัน
แต่ถ้าคุณแช่ฟีดเอาไว้เนี่ยนะ
เก็บได้เป็นเดือนเก็บได้หนึ่งเดือนเลย
ใครสนใจสามารถสั่งซื้อกันได้นะคะ

หมูกรอบย่างเตาถ่านสุพรรณบุรีจ้า
หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้แล้วจดเอาไว้ก่อนก็ดี
ค่ะเอาไว้โทรสอบถามนะหรือเข้าไปในเฟซบุ๊คก็ได้ค่ะ

คุณใบตองคะคุณคุณรีบขนาดนั้นเหรอคะยังไงคะ

ว่าต้องออเดอร์ล่วงหน้าหนึ่งวันไงนี่

อร่อยเนอะอยากจะ ท่าทางเขาออกจริงนี่มือไม้ อย่าให้ผู้หญิงหิวเข้าใจไหมจำไว้